คุณชัยชนะเล่าให้ฟังหน่อย

ขึ้นอภิปรายคุณสมบัติคุณเศรษฐา

คุณสมบัติที่คุณเศรษฐาโดนกล่าวหานะครับ

เรามองว่าหลักฐานมันยังไม่ชัดเจนว่าเป็นยังไง

ในเมื่อระบบเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหาอยู่แล้วนะครับ

ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายสองโมงกว่านะครับ

ท้ายที่สุดแล้วเราต้องไปฟังวุฒิสมาชิกว่าที่เขา
บอกว่าก็มีข้อมูลจะสอบถามอย่างนี้ว่าเป็นยังไงถูกไหมครับ
พอไม่ใช่ปุ๊บมันมีน้ำหนักไม่เพียงพอ

กว่าแล้วครับ มีการเริ่มโหวตไปแล้วก็หารือไปแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวเรามาลงคะแนนทีหลังครับ
รายชื่อเริ่มไปแล้ว ขานชื่อทีละคนทีละคน ครับผม ครับผมอย่างผมเอง
พอช้างไปหรือยัง ผมไปแล้วคิวคิวผมร้อยยี่สิบสามอยู่ต้นๆอยู่แล้วครับ
ยังไม่ได้โหวตเลยยังไม่ได้โหวต แล้วตอนตัดสินใจร่วมกันแล้วเดี๋ยวเราไปตอนหลังแล้วกัน ครับผมใช่ครับ
ไปขอโหวตตอนหลัง เท่ากับว่าไปขอโหวตตอนหลังเนี่ย ถูกครับ
ผลเนี่ยรู้แล้วว่าคุณเศรษฐาได้เป็นนายก ต่อให้ไม่ขอโหวตก็ไม่มีความหมาย
เพราะยังไงคุณเศรษฐาก็เสียงผ่าน ก็ณที่เราไปโหวตตอนนั้นเสียงเขาผ่านแล้ว
เราก็ต้องโหวตเพราะเราตัดสินใจแบบนี้แล้วครับอันนี้เป็นจุดยืนเรา ชัดเจนว่า ถูกครับไปโหวตเห็นชอบให้คุณเศรษฐาเป็นนายก
ถูกครับ ตอนนั้นรู้ไหมว่าถ้าถ้าไปโหวตเห็นชอบเนี่ยมันจะเกิดอะไรยังไงขึ้น
คือหนึ่งในการตัดสินใจความเป็นนักการเมืองไทยเนี่ยเราต้องกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้อง
เลือกข้างประชาชนและเดินหน้าประเทศได้ก่อน
ถึงแม้ว่าการตัดสินใจจะโดนตั้งคณะกรรมการข้อสอบสวนข้อเท็จจริงจากพรรค
เราก็ยินดีที่จะสอบสวนเพราะการตัดสินใจเราไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่ในนี้
เราตัดสินใจด้วยเอาประชาชนเป็นที่ตั้งเอาประเทศเป็นที่ตั้งและเราตัดสินใจร่วมกัน
ผมถามว่าขอโทษนะครับที่สื่อออกมาบอกว่าสิบหกงูเห่านี้ไม่ใช่ครับ

งูเห่าเนี่ยคือคนที่ไปส่วนน้อยและไปเติมเต็มให้เสียงนั้นเป็นเสียงชนะ
อย่างเช่น กลุ่มงูเหงาประชากรไทยที่มาโหวตในรัฐบาลท่านชวนออกจากสมัคร อ่า

ท่านสมัครผมสมัยคุณชวนเป็นนายกถูกต้องครับ
แต่กลุ่มผมเนี่ยเราไม่ได้พูดเป็นงูเหงา
เราไม่ได้ไปเติมให้เขาชนะเขาเป็นอยู่แล้ว

และเรากล้าประกาศด้วยว่าเรา
ที่เราโหวตเราไม่ได้คาดหวังเราต้องร่วมรัฐบาล

แต่คนมองว่ามันแหกไงมันมันแหกมติพักมันแหกอะไร

ครับผมถามคุณภาคภูมินะครับ

มันก็จะย้อนไปที่เราคุยกันว่ามันยังไม่มีมติ

ถามว่าการโหวตสามท่านแรกก็ไม่เหมือนกันแหละ

เราก็ต้องมีความคิดว่าเราต้องเดินไปข้างหน้าให้ได้
ถ้าเราไปยึดติดกับอดีตที่ผ่านมา

มองเรื่องประเทศต้องเดินหน้า
ต้องก้าวข้ามความขัดแย้งต่างเนี่ยมัน

เราเคยจับมือหลวมกันไว้อะไรอย่างนี้

ผมเรียนอย่างนี้เรียนคุณภาคภูมิและพี่น้องประชาชน

ถ้าสิ่งที่พวกผมกระทำไปแล้วมีความ

เรามีวิธีการทำได้ก่อนหน้านี้ด้วยอีก

เหมือนคุณไผลลิกขออนุญาตนะครับ

พร้อมโหวตให้พรรคเพื่อไทยเลย

เพราะเราเป้าหมายเราไม่ได้การเดินร่วมรัฐบาล
เป้าหมายเราต้องการเดินหน้าประเทศไทย
และพร้อมกลับมาทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน

รัฐบาล ผมอยากขึ้นรถไฟ เอาแต่คนก็มองว่า

ของประชาธิบัติบอกเห็นชอบเพราะนี่คือกลัวตกขบวนรถไฟ

ไม่เกี่ยวกับเรื่องตกขบวนหรือเข้าขบวนครับ
เหมือนว่าเราเห็นสถานการณ์ณวันนี้ควรไปอย่างไร อืม
ถ้าเรากลัวต่อกระบวนผมบอกแล้วเราไปทำมาก่อนหน้านี้ไม่ดีกว่า
ทำก่อนประชุมยี่สิบเอ็ดไม่ดีกว่าเลยครับ
ทำวันที่สิบห้าก็ได้สิบหกก็ได้ที่ไปแถลงอย่างนี้

ก็นี่ไงพอเขาโหวตจะจบแล้วไง ไม่ใช่
ถ้าไม่แสดงตัวว่าพวกเราก็เห็นชอบนะเดี๋ยวมันจะตกขบวนไง
ไม่ใช่ครับจำผมไว้นะครับว่า เวลาเรามองสถานการณ์เนี่ยเราต้องมองทุกมิติ
เรามองอย่างมีกำแพง มองด้วยจิตใจบริสุทธิ์ก่อนถูกไหมครับ
แล้ววิธีการที่ผมบอกว่าถ้าพวกเราจะเดินร่วมรัฐบาลเนี่ย
เราทำได้ก่อนหน้านี้อีกแต่วันนี้มันเป็นการตัดสินใจหน้างาน
และเราเห็นว่าประเทศต้องเดินไปข้างหน้าได้ ถูกไหมครับ
แล้วผมถามว่าหลังจากพวกเราโหวตเนี่ยมีกระแสข่าวบ้างไหมครับ
จากเพื่อไทยว่าจะมาเทียบเชิญเราจะเชิญเราเป็นพรรคมันไม่มีครับ
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยผมบอกได้เลยครับเราต้องอยู่ความเป็นจริง
อดีตเนี่ยเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วที่เราต้องจดจำ อืม
อดีตที่ควรจำก็จำอดีตที่ควรลืมก็ลืม
อนาคตเป็นสิ่งที่เราต้องคาดหวังว่าต้องเดินไปทางไหน
แต่ต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ แต่ไม่ใช่เราอยู่ในความฝันแล้ว
นึกเอาว่าเอ๊ะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคิดอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ผมถามสิครับ ใจคนเราไปคิดแทนเขาไม่ได้หรอครับ
แม้กระทั่งลูกเราที่เราให้กำเนิดมาเราคิดแทนลูกเราไม่ได้เลยครับ

ก็ผมคิดว่าทุกเรื่องราวในอดีตที่มันผ่านมาแล้ว
แล้วถ้ามันพร้อมที่จะเดินหน้าไปได้เราต้องควรลืม
ผมยกตัวอย่างกรณีหนึ่งนะครับ อะไรฮะอย่างเช่น

คุณเศรษฐาทวีสิน เดินทางเข้าไปทำเนียบรัฐบาล
ไปขอคำปรึกษาจากพลเอกประยุทธ์จันโอชา
มตรีคนที่ยี่สิบเก้าถูกไหมฮะ อ่าใช่ฮะ
พลเอกประยุทธ์เจ้าชาคือใคร คือคนที่ทำรัฐปฏิวัติรัฐประหาร
รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรพรรคเพื่อไทยถูกไหมครับ อะถูกต้องครับ
ถ้าคุณเศรษฐาและคุณประยุทธ์เขายังคิดถึงอดีต
เมื่อวานจะมีภาพจับมือกันไหมเมื่อมีเมื่อวานจะมีภาพที่คุณประยุทธ์
พาคุณเศรษฐาเดินแนะนำอาคารสถานที่ต่างไหม
นี่มันคือจุดเริ่มต้นของความปลองดองของประเทศไทย
นี่มันคือจุดสลายสีเสื้อ
ผมถามว่าวันนี้เหลืองแดงมันไม่มีอยู่จริงแล้วในสังคมนี้ครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้การสลายสีเสื้อการปรองดองการเดินหน้าประเทศไทยเนี่ย
เราขอเป็นส่วนหนึ่งให้ประเทศเนี่ยมันปลองดองและเดินหน้าด้วยความมั่นคงและสมานฉันท์
คนที่ได้ประโยชน์คือประเทศชาติและพี่น้องประชาชนครับ
แต่ถ้าเรายึดติดกับความขัดแย้งว่า สามสิบ ปีที่แล้ว
นายกอทำอย่างนี้นายขอทำอย่างนี้เราไม่ยอมแล้วมันเดินหน้าได้ยังไงครับ
คุณชัยชนะกำลังจะบอกว่า ประชาธิปัตย์ไม่ได้หมายความว่าณปัจจุบันจะต้อง
ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยนี่มันเข้ากันไม่ได้นะมันจะต้องแบบสู้รบอะไรกันต่อไป
รวมกันไม่ได้ตั้งรัฐบาลด้วยกันไม่ได้อย่างเด็ดขาดอย่างนี้
มันไม่ควรจะมีภาพอย่างนั้นเกิดขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ผมว่าถ้าเราคิดอย่างนั้นนะครับ เราคิดตั้งกำแพงนะครับ
เราไม่ได้เปิดกว้าง อืม แต่ถ้าเราบอกว่าเราคิดเพื่อประเทศชาติเนี่ย
ต้องเปิดกว้าง ผมถามนะครับ นายก เคยวิ่งราวทรัพย์
นายกอโดนโดนดำเนินคดีต้องโทษหลุดออกมาเขายังเป็นโจรอยู่ไหม
เขาสามารถกลับตัวเป็นคนดีได้ไหม ถูกไหมครับ
ถ้าเราปิดโอกาสว่านายกมึงต้องเป็นโจรตลอดชีวิตตลอดชาติแล้วไม่จริงครับ
สองสมมุติว่าพ่อนายกเป็นโจรเนี่ยเรายังบอกว่าลูกเป็นโจรด้วยมันไม่ใช่ครับ
ผมเลยมองว่าประเทศนี้มันเป็นประเทศที่ต้องเปิดโอกาส
ยอมรับข้อเท็จจริงซึ่งกันและกัน
วันนี้ประเทศมันเริ่มเดินนับหนึ่งในการเดินหน้าปรองดองสมานฉันท์แล้ว
เราจะย้อนกลับไปสู่ยุคขัดแย้งที่เอามาลงถนน
แล้วเรียกร้องกันแต่ละฝ่ายไม่ใช่ครับ

จะเป็นการโหวตให้เขาโดยที่เราก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลอย่างนี้หรอ?